มาดูเรื่องของผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะแหมน่าเห็นใจจริงนะคะ
คือเขาบอกว่าเพื่อนสาวเนี่ยขอยืมรถเก่งเข้าไป
บอกจะขับไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อใกล้นี่เอง
ก็ให้ยืมไปนะคะปรากฏว่าเพื่อนขับไป
แล้วไปเกิดอุบัติเหตุโอ้โหรถพังยับเยินตกลงไปในน้ำแบบนี้ค่ะ
ประเมินค่าซ่อมเนี่ยเป็นแสนนะคะ
เพื่อนก็บอกถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรารับผิดชอบให้
ก็รับผิดชอบด้วยการจ่ายให้เดือนละสองร้อย สามร้อย สองร้อย สามร้อยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่มิถุนายนปีที่แล้วนะคะ
เขาบอกตอนนี้เขาไม่สามารถติดต่อเพื่อนคนนี้ได้เลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้โพสต์เฟซบุ๊คประกาศตามหาเพื่อนผู้หญิงค่ะ
ขอยืมรถเข้าไปร้านสะดวกซื้อแล้วขับไปตกคลองแถวบางประกง
รถพังเสียหายเพราะเขาบอกว่าตอนนี้โทรหาเพื่อนไม่รับทักไปก็ไม่ตอบ
แต่ในเฟซบุ๊กเนี่ยเห็นใช้ชีวิตสุขสบายติดหรู

แหม ก็เข้าใจความรู้สึกเลยนะคะถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปคุยกับคุณภาคภูมิอินเต้ค่ะ
เจ้าของโพสต์บอกว่าสี่มิถุนายนปีที่แล้วเพื่อนมาขอยืมรถนะคะ
อ้างว่าจะไปร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านที่จังหวัดชนบุรี
ก็ให้ยืมไปแต่ผ่านไปสักพักเพื่อนโทรมาบอกว่า
เกิดอุบัติเหตุรถตกคลองที่บางประกงฉะเชิงเศร้า
พอไปถึงเห็นสภาพรถเขาบอกว่าลมแทบจับ
เพราะรถเนี่ยจมน้ำไปทั้งคันหน้ารถก็พังเสียหายด้วยค่ะ
บอกเดี๋ยวรับผิดชอบค่าเสียหายให้เอารถไปซ่อม
ซึ่งอู่ประเมินราคาแสนกว่าบาท
หลังจากนั้นค่ะเพื่อนหายเงียบไปเลยติดต่อไม่ได้เลย
ตอนนี้เดือดร้อนมากเพราะรถก็ยังไม่ได้ซ่อม

แล้วตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงทุกวันนี้หลายเดือนแล้ว

ก็ได้มาทีนึงสองร้อยบ้างสามร้อยบาทบ้างนะคะ
ตอนนี้อยากให้เพื่อนมารับผิดชอบค่าซ่อมรถให้ด้วยค่ะ
ว่ายืมไปเซเว่นใกล้ๆครับแล้วบอกว่าไปซื้อน้ำแข็งโซดาให้พี่เราเราก็เลยตัดสินใจให้ไปเพราะว่ามันไม่ได้ไกลครับไปนานมากครับไปครึ่ง
ค่อนชั่วโมงถึงโทรกลับมาหาแฟนเขาว่ารถตกน้ำ แล้วหลังจากเกิดเหตุ หลังจากเกิดเหตุก็คือตัวเขาไปโรงพยาบาลครับนะ
ตอนนั้นไปตัวไปโรงพยาบาลพอตัวไปโรงพยาบาลเสร็จค่าเสียหายรถยกแล้วก็รถยกมายกขึ้น
ไปไว้ที่อู่เพราะเขาบอกว่าให้ไปไว้ที่อู่พอหลังจากนั้นก็เคลียร์ค่าเสียหายไม่ลงตัวครับเขาก็
ติดต่ออะไรมาเลย ก็คือนานๆถึงเขาจะตอบทีนึงครับ โอนให้ถึงสองสามร้อยรถซ่อมราคาเป็นแสน น่าเห็นใจมากจริงๆนะคะ ตอนแรกยืมแค่ไปร้านสะดวกซื้อไปสักไกลเลย